มาดูอาชีพที่อีกหนึ่งอาชีพที่มีความเสี่ยง
ก็ไม่รู้ว่าใครให้ส่งอะไรนะก็ไปส่ง
เขาก็มีลูกค้าโทรมาให้ไปรับเป็นข้าวกล่อง

พอไปเจอลูกค้าคนที่เป็นเจ้าของข้าวกล่อง
เขาแบบเอ๊ะท่าทางมีพิรุษ
ไม่น่าจะเป็นเจ้าของร้านขายอาหารอะไรแบบนี้ได้

ลูกค้าคนที่ให้เขาไปรับของไปส่งมีพิรุษ

เขาก็สงสัยว่าเพราะวัยรุ่นคนนี้ลักษณะเหมือนแบบ
ไม่ปกติ เออก็เลยเอาเข้ากล่องอันนี้ไปหาตำรวจที่โรงพัก
สงสัยว่าข้างในมันต้องมีของที่มันไม่ดี

เจอไหมคะโอ้โหยาไอในกล่องข้าว

ดีก็ไหวตัวทันไม่งั้นก็เดี๋ยวโดนจับอีกนะ

อร์รับส่งพัสดุของบริษัทลาลามูฟนะฮะ
เขาก็เพื่อความปลอดภัยเขาบอกว่าเขากังวล
เขาก็เลยเอาถุงเข้ากล่องที่มีคนโทรให้เขาไปส่งเนี่ย

แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับตำรวจฟัง
มีลูกค้าคนหนึ่งโทรให้เขาไปรับสินค้า
บริเวณปากซอยเพิ่มสินยี่สิบย่านสายไหม
พอเดินทางไปถึงไปเจอผู้ส่งสินค้าเป็นวัยรุ่น
ท่าทางมีพิรุษคนหนึ่ง
ยื่นถุงใส่กล่องข้าวยี่ห้อหนึ่ง
เป็นข้าวผัดแบบไส้กรอกอะไรอย่างนี้นะฮะ

ไปส่งแถวย่านประดิษฐ์มนุธรรม

ทำไมทำไมคนส่งถึงเป็นลักษณะแบบนี้วัยรุ่นคนนี้มันทำไมต้องส่งเข้ากล่องอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาก็แบบว่าเข้ากล่องเอมันก็มันถูกแกะซีนออกมาแล้วมันไม่มีกล่องซีนเอาไว้
แล้วก็ไม่มีการอุ่นให้ร้อนมันเย็นมันแปลกไปมันแปลกไปหมดเลย
แล้วเข้ากล่องยี่ห้อนี้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้
เขาก็สงสัยหลายอย่าง เออทำไมคนจะกินไม่ออกไปซื้อหน้าปากซอย ดูแล้วมันผิดปกติไป
ทำไมถึงต้องให้ส่งไกลถึงสิบสี่กิโล แล้วจะโอ้โห แล้วลาล่ามูฟคือมันมีค่าส่งอยู่แล้ว
กับราคาข้าวกล่องค่าส่งน่าจะแพงกว่าข้าวกล่องอีกนะ
คือจากย่านสายไหมไปประดิษฐ์มนุธรรมมันห่างกันสิบสี่กิโลเขาก็เลยเอกใจหลายอย่าง
ด้วยความที่เขาก็เก่งนะที่แบบสังเกตสังการอะไรแบบนี้
ก็เลยแง้มดูตอนแรกเห็นข้าวผัดแล้วแล้วก็เห็นไส้กรอก
แต่พอเริ่มเขย่ามันมีถุงอะไรแล้วมันมีเกร็ดสีขาวโผล่ออกมา
เท่านั้นแหละค่ะ มั่นใจก็เลยเอากล่องนี้ไปหาตำรวจซะเลย
ตำรวจก็ตรวจสอบแล้วพบว่าถุงนี้เป็นถุงยาไอซ์ครับ
แล้วตอนที่ตรวจสอบอยู่เนี่ยมีสายของคนที่รอรับเข้ากล่องโทรมาพอดีเลย
ไม่ยอมรับโทรศัพท์ เหมือนรู้ว่าแผนนี้ล้มเหลว ก็คงรู้แล้วล่ะ
ตำรวจก็เลยต้องมีการเร่งติดตามทั้งคนส่งคนรับต่อไปนะฮะ